มาดูเรื่องของคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกาญจนบุรี

โอ้โหเป็นคดีตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้ว

เหมือนกับแป๊บเดียวเหมือนกับเขาใกล้ชิดอยู่กับเราตลอดเวลา

ใช่เพราะมันตลอดเวลาจริงคุณผู้ชม

ที่มันเกี่ยวข้องกับครูปรีชากับหมวดจรูนจริง

เป็นวันที่เราก็ต้องติดตามเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นกรณีที่ทางครูปรีชายื่นฟ้อง
ฟ้องเองเพราะตำรวจไม่ได้สั่งฟ้อง

ในข้อหายักยอกของตกรับของโจร
คือพรุ่งนี้ศาลท่านนัดฟัง
ว่าสารจะประทับรับฟ้องหรือเปล่า

หมายความว่าโอ้โหคดีมันมีมูลไง
ก็เหมือนกับทางครูปรีชาจะได้เปรียบหรือเปล่า

แล้วพรุ่งนี้เนี่ยศาลท่านก็นัดทนายสิทธา

ก็เป็นกรณีที่ครูปรีชาไปยื่นฟ้องว่า

ทีนี้พรุ่งนี้ก็มีสองเรื่องที่ต้องตาม
วันนี้เนี่ยทนายสิทธาและนายอัจฉริยะ
ก็ไปทำบุญเอาเลิกเอาชัยกันก่อนเลยค่ะ

พร้อมด้วยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเล
ที่การมูลนิธิทีมงานทนายความประชาชน
ซึ่งเป็นทนายความของหมวดจรูนนะคะร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
คู่กรณีของครูปรีชาคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทกาญจนบุรีเนี่ยค่ะ
เขาไปไหว้พระทำบุญกันค่ะที่วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
เป็นเหมือนกับเอาเลิกเอาชัยก่อนไปสารจังหวัดกาญจนบุรีอะค่ะ
ทนายสิทธาบอกว่าไม่กังวลเกี่ยวกับคดีเลย
เพราะว่ามีพยานหลักฐานพร้อมที่จะต่อสู้
คลิปเสียงที่เผยแพร่ไปไม่ได้ผิดกฎข้อกำหนดของศาล
การที่จะเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลศาลจะต้องมีข้อกำหนดให้ทั้งสองฝ่ายปฏิบัติ
แล้วผิดกฎอันนี้ถึงจะถือว่าละเมิด ครับ
ส่วนช่วงบ่ายอาจจะมีการไต่สวนมูลฟ้อง
คดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์
ซึ่งไม่สามารถนำหลักฐานเข้าต่อสู้ได้
แต่สามารถซักค้านได้ตามกระบวนการเท่านั้น
ก็ยืนยันว่าการต่อสู้คดีที่ยาวนานนี้

เพราะว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ของหมวดจรูน
พยานหลักฐานใหม่เนี่ยที่ทางครูปรีชาอ้างว่าจะเอามาสู้ในชั้นศาล
ทนายสิทธาบอกว่าน่าจะเป็นพยานบุคคลนะคะ
ซึ่งครูปรีชาเขามีพยานบุคคลตลอดนะคะมีเยอะ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลามาหักล้างอะไรต่างครับ
ซึ่งจริงแล้วเกี่ยวกับการพิสูจน์หลักฐานทางหลักนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
มันต่างกันกับพยานบุคคลน้ำหนักมันก็จะต่างกันด้วย
มันอาจจะไม่ได้น้ำหนักเท่าที่ควรถ้ามีแต่พยานบุคคลนะคะ
ทนายสิทธาก็เลยฝากบอกครูปรีชาว่า
ไม่มีอะไรจะคุ้มครองคุณได้นอกจากความดี
แต่คุณเลือกทางนี้ก็ต้องปล่อยไปตามเวรกรรม
ก็มั่นใจอยู่แล้วละครับเพราะว่าเราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของคุณลุงจรูญนะครับแล้วเราก็รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีเรื่องเท็จเยอะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะต้องไปจับผิดกันว่ามีอะไรบ้างคิดว่าไม่มีอะไรมากนอกจากพยานบุคคลมายืนยันเท่านั้นแหละนะครับ เขาจะพยานบุคคลมาทำลายน้ำหนักพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งมันเป็นไปได้ยากแล้วเพราะว่าการพูดของคนเนี่ยก็สามารถจะให้การกลับไปกลับมาอะไรได้อยู่แล้วแม้แต่พวกของเขาเองนะครับที่ตอนแรกให้การกับ สภ.เมืองกาญอย่าง
ไปให้การกับที่กองปราบอย่างหนึ่งไปให้การกับศาลอย่างหนึ่ง
ตรงนี้แหละมันก็เป็นจุดพิรุษที่ศาลเขาจะมองอยู่แล้วว่า
พยานคนนี้มีน้ำหนักความน่าเชื่อถือแค่ไหน
คงจะไม่มีอะไรที่คุ้มครองเขาได้นะครับ
ความจริงเท่านั้นนะครับที่ที่จะคุ้มครองคนดี
ส่วนของเขาก็ต้องปล่อยไปตามชะตากรรม
ในเมื่อเขาเลือกทางเดินแบบนี้

เพราะว่าทนายตั้มไปขอซีดีจากศาลมา

วันต่อมาคุณอัจฉริยะก็เปิดเผยคลิปเสียงต่างในเพจของตัวเอง
นายอัชริยะบอกว่าคดีที่ครูปรีชาฟ้องละเมิดอำนาจศาลกับทนายสิทธานั้น

เนื่องจากศาลท่านไม่ได้มีข้อตกลงหรือว่ากำหนดอะไรไว้
ตอนที่ขึ้นกันในสารแพ่งนะครับ
ส่วนความคืบหน้าที่จะต้องไปขึ้นศาลจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
จากการตรวจสอบไปยังศาลเจ้าหน้าที่แจ้งว่า
ไม่ได้มีคดีฟ้องใดนะครับก็ไม่ต้องไปอะไรอีกนะในส่วนของนายอัจฉริยะนะครับ
ความคืบหน้าเรื่องคลิปเสียงที่เป็นหลักฐานในคดีนี้
อาจริยะบอกว่าตอนนี้ทนายสิทธาได้รับคลิปเสียงสำคัญ
ครูปรีชาและพยานแวดล้อมรับรองแล้วว่าเป็นเสียงจริง
มีใจความสำคัญว่าไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่งวดเจ้าปัญหา
รวมถึงมีหลักฐานที่เป็นหนังสือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับราชการรับรองอีกสองชิ้น
จะเอาไปยื่นต่อสารเชื่อว่าคดีนี้ฝ่ายของหมวดจรูน
ชนะคดีแน่นอนและครูปรีชาก็จะดิ้นไม่หลุดแน่นอน
คือตอนนี้ คลิปเสียงทั้งหมดเนี่ยพรุ่งนี้ตั้มก็เตรียมไปแล้ว
แล้วก็เป็นคลิปเสียงที่มีทีเด็ด ค่อนข้างชัดเจน
เพราะว่าคลิปเสียงที่เราเปิดเผยเนี่ยมันเป็นคลิปเสียงที่ไม่ได้อยู่ในสำนวนคดี
แต่คลิปเสียงพวกนี้จะอยู่ในสำนวนคดี และมันอยู่ในสำนวนคดีแพ่ง
ที่ ครูปีชายังรับรองไปแล้วด้วย
และอันนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อว่า ทนายสิทธาจะน็อกได้
แล้วก็จะมีหลักฐานอีก สองสาม อย่างที่ทางเราให้ให้ทนายสิทธาไปแล้ว
เมื่อเมื่อสองวันที่ผ่านมาที่เป็นหลักฐานสำคัญ
ที่เราเชื่อว่าถ้ามีการไต่สวนเนี่ยสืบพยานเนี่ย
ถ้าทนายสิทธาได้เอาหลักฐานสองชิ้นนี้ของเราไปเนี่ย
เราเชื่อว่าก็สามารถน็อกได้เหมือนกัน
ทีนี้วันพรุ่งนี้นะคะ สี่ มิถุนายน
ก็ต้องรอดูที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
มีนัดไต่สวนมูลฟ้องสองเรื่องอย่างที่เห็นหน้าจอตอนนี้นะคะ
เรื่องแรกเป็นคดีอาญาที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูน
คือยื่นฟ้องเองนะคะผ่านทางทนายความ
ส่วนเรื่องที่สองเป็นกรณีที่ครูปรีชาร้องต่อสาร
กรณีคลิปเสียงที่มีการเผยแพร่
ว่าเป็นการนำหลักฐานที่อยู่ในชั้นศาลในคดีแพ่ง
ซึ่งถูกจำหน่ายคดีชั่วคราวเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเผยแพร่
ถือเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่

กรณีนี้ครูปีชาได้ยื่นฟ้องสองคนนะคะ

ฟ้องทนายสิทธาและนายอัจฉริยะนะคะ

แต่ว่านายอัจฉริยะเนี่ยนัดยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามไปทางพยานของครูปรีชา

เจ๊เกียวพรุ่งนี้จะไปสารไหมนะคะ
เจ๊เกียวบอกว่ายังยังไม่ถึงคิว

แต่ทั้งสามเจ๊คือเจ๊เกียวเจ๊บ้าบินเจ๊พัด
จะไปให้กำลังใจที่ศาลด้วย

มีคนเกี่ยวข้องเยอะผมก็ไม่รู้ใครเป็นใคร

เดี๋ยวทั้งหมดห้าคดีที่อยู่ในชั้นศาล

แต่ว่าวันพรุ่งนี้ที่จะขึ้นกันในชั้นศาลเนี่ย
เป็นคดีที่ครูปรีชาเขาฟ้องเอง

หมวดจรูนไปยักยอกทรัพย์ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของเขา

รองอธิบดีอายการท่านเคยวิเคราะห์เอาไว้
วิเคราะห์ได้อย่างน่าติดตามมากนะครับว่า
ถ้าพรุ่งนี้ศาลท่านรับหรือไม่รับที่ครูปรีชาฟ้อง
แล้วมันจะมีผลไปถึงคดีที่หมวดจรูนเองก็ฟ้องครูปีชาก็มีในชั้นศาล

แม้ว่าสารจังหวัดกาญจนบุรีจะมีคำสั่งจำหน่ายคดีแพ่ง

ครูปรีชาไคร่ครวนยื่นฟ้อง
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลเอาไว้ข้อหายักยอกทรัพย์
แล้วก็รับของโจรขอให้อายัดเงินด้วยแหละตอนนั้นน่ะ

แพ่งคือสารท่านจำหน่ายคดีชั่วคราว

ซึ่งคดีอาญาครูปรีชาก็ฟ้องเอาไว้
ฟ้องหมวดจรูนไว้เนี่ยนะครับยักยอกทรัพย์เนี่ย
สารท่านนัดไต่สวนมูลฟ้องวันพรุ่งนี้สี่มิถุนายน
สำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุดบอกว่า

เพราะนอกจากสารนัดไต่สวนมูลฟ้อง
คดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกของตกหรือรับของโจร
สารยังนัดไต่สวนมูลฟ้องคดีที่ทนายสิทธาและหมวดจรูน
ยื่นฟ้องอาญาครูปรีชาเจ๊บ้าบินและเจ๊พัด
เบิกความอันเป็นเท็จในการไต่สวนคำร้องฉุกเฉิน

สารนัดไต่สวน สิบเอ็ด มิถุนายน

อาจารย์ปรเมฆมองว่าประเด็นของทั้งสองคดีคือ
เพราะฉะนั้นศาลน่าจะประทับรับฟ้องคดีใดคดีหนึ่ง
หากชี้ว่าคดีใดที่ใครฟ้องมีมูลก็ถือว่าฝ่ายนั้นได้เปรียบ
ก็ต้องรอดูว่าถ้าสารท่านประทับรับฟ้องเรื่องไหนคดีไหน
ฝ่ายนั้นฝ่ายนั้นก็มีสิทธิ์ได้เปรียบนะ ครับคนนั้นก็ได้ เปรียบอืม
แต่อาจารย์ปรเมฆบอกว่ายอมรับว่าเดาทางไม่ถูก
ค่ะสารท่านจะรอไหม รอพร้อมๆกัน
คืออาจารย์บอกว่าศาลท่านก็คงจะทำงานลำบากเหมือนกันในการไต่สวน
เพราะว่าทั้งคู่ก็ฟ้องกันเองทั้งคู่
แต่ทีนี้มันก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่อาจจะยังไม่มีข้อสรุปก็ได้
สารอาจรอวันที่สิบเอ็ดหรือว่าอาจจะไม่รอก็ได้

ถ้าไต่สวนว่าครูปรีชาคดีที่ครูปรีชาฟ้องมีมูล
ก็เหมือนกับครูปีชาจะได้เปรียบ
อีกคดีหนึ่งที่คุณ จรูนไปฟ้องก็ต้องก็ต้องไม่รับฟ้อง

ตรงนี้หลายคนกำลังมองถ้าไต่สวนครูปรีชาไม่มีมูล
ก็ต้องให้คดีของคุณจรูนที่ฟ้องปรีชามีมูล

มันก็เกิดความขัดแย้งในตัวเอง
หลายคนยังมองไม่ออกว่าศาลจะศาลจะเอายังไง
แต่บางคนก็เสนอว่าจริงแล้วก็ไต่สวนเรื่องแรก
ส่วนเรื่องแรกแล้วถ้าถ้ายังไงก็ไปไต่สวนเรื่องที่สอง
แล้วนัดฟังคำสั่งพร้อมกัน

ว่าฝ่ายใดมีมูลหรือฝ่ายใดไม่มีมูล
หรืออาจจะสารอาจจะใช้ทางออกโดยว่าให้มันมีมูลทั้งคู่ ให้มันมีมูลทั้งคู่

แล้วในหลักกฎหมายเราก็ยังไม่เห็นช่องนะ
แต่ว่าในเมื่อคดีมันเป็นคดีประเด็นเดียวกัน
ก็อาจจะอันนี้เป็นอำนาจศาลที่ศาลจะพิจารณาได้
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าสารท่านอาจจะเป็นไปได้หมดแหละ

หรืออาจจะให้รอก็ได้

อยู่ที่สารทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง

คดีที่ทางอายการบอกให้พนักงานสอบสวนของตำรวจ
ให้ปปชไปดำเนินการทั้งนั้น

บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครูปีชากับบรรดา

อยู่ในฐานสนับสนุนให้อดีตตำรวจนายนี้

หรือพยายามไปเอาลอตเตอรี่ของหมวดจรูน
สารท่านอาจจะให้คดีอาญาที่ฟ้องกันเองทั้งหมดเนี่ย

ถ้าครูปรีชาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่

ท่านผู้บังคับการกาญจนบุรีก็ชนะ
แต่ถ้าครูปีชาแพ้ผู้บังคับการกาญจนบุรีก็แพ้

ที่มันเดินกันมาไม่ถอยกันอยู่ตรงมันอยู่ตรงนี้
มันไม่ใช่ระหว่างปีชากับจรูนซะแล้ว
มันกลายเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วย
แล้วปปชชี้มูลแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นสารปราบปรามการทุจริต
ศาลปราบปรามทุจริตการการสืบพยานก็ใช้วิธีการไต่สวน
ก็น่าจะน่าจะเร็วกว่าแล้วมันก็กลายเป็นสองสาร
ศาลปราบปรามทุจริตศาลพิเศษศาลชำนาญการพิเศษ
กับสาร กาญจนบุรี
ทีนี้ความสำคัญมันอยู่ที่สารชำนาญการพิเศษ
ที่เขาจะฟังเรื่องของการปรามทุจริต
มันอาจจะต้องมีคดีใดคดีหนึ่งต้องรอกัน
หรือไม่ก็ต้องรอกันทุกคดีแหละ

เพราะมันมีความหมายมันเชื่อมโยงกันหมดไง
อาจจะต้องรอทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้
ทีนี้มาสรุปให้เห็นเลยค่ะว่าเรื่องนี้นะคะมีคดีหลัก
กี่คดีเอาเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับครูปรีชา

คดีแรกเป็นในส่วนของคดีแพ่งค่ะ
ครูปรีชาไคร่ครวนยื่นฟ้องแพ่ง
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลในข้อหายักยอกทรัพย์
รับของโจรศาลมีการจำหน่ายคดีแพ่งนะคะ
เพื่อรอฟังผลพิจารณาในคดีอาญาก่อน
นัดให้มารายงานความคืบหน้าคดีอาญา สิบสอง กันยายนนี้

คดีที่สองก็คือในส่วนที่กองปราบรามรับผิดชอบค่ะ
หลังรับโอนสำนวนมาจากตำรวจภูทรภาคเจ็ด
แล้วสอบสวนต่อจนจับครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
แล้วก็ส่งสำนวนให้อายการ
แต่อธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาพร้อมคณะมีมติไม่รับ
ส่งคืนสำนวนให้กองปราบเพื่อให้ปปชชี้มูลความผิดแทน
ก่อนส่งให้สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพิจารณา
เนื่องจากเห็นว่าการกระทำของครูปรีชาเจ๊บ้าบิน
เป็นการสนับสนุนอดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
บิดเบือนสำนวนคดีถูกแจ้งข้อหาปฏิบัติ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ซึ่งเป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องกัน

ฟ้องเองเหมือนกันนะคะในความผิดฐานเบิกความอันเป็นเท็จในการไต่สวนคำร้องฉุกเฉินในคดีแพ่ง
ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้อง สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ เรื่องที่ห้าเป็นคดีย่อยจากคดีแพ่งที่เป็นคดีแรกนะคะ
ซึ่งคดีแพ่งถูกจำหน่ายคดีไว้ชั่วคราวเพื่อรอการตัดสินของคดีอาญา
แต่ระหว่างจำหน่ายคดีเนี่ยค่ะครูปรีชาไปร้องว่ามีคนนำข้อมูลในสำนวนไปเผยแพร่
เป็นการละเมิดอำนาจศาลก็เลยฟ้องสองคนคือทนายสิทธา
และนายอัจฉริยะที่เอาคลิปเสียงไปเผยแพร่ค่ะซึ่งเรื่องนี้ศาลท่านนัดสอบถามข้อเท็จจริง
นัดทนายสิทธาก่อนเลยวันพรุ่งนี้สี่มิถุนายนนัดนายอัจฉริยะอีกวันหนึ่งคือยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
ดังนั้นสรุปแล้ว ห้า เรื่องที่เป็นเรื่องหลักๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวเราจะรายงานความคืบหน้าทางคดีนะคะ อ่า จำได้ไหมฮะ
งงไหมครับ อยู่กับเรานะฮะ ไม่ต้องมึนไม่ต้องงง ไม่งงไม่งง ค่ะ
ถ้าใครรู้สึกโอ้โหมันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวผมพาไปผ่อนคลายหน่อย
จะพาไปฟังเพลง เป็นดูโอคู่ดูโอ ใครร้องคะ
เดี๋ยวลองไปฟังกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ผมขอ ฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่า
นี่ไม่ใช่
กับออยนะ คุณเปรียบเทียบขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นเพลงของคุณยอดรักสลักใจ ใช่
นะคะ เพลงขอบคุณแฟนเพลง ก็ทางทนายตั้ม ค่ะ
กับคุณอัจฉริยะเขาไปไหว้พระทำบุญกันไง นี่เขาเลยร้องคาราโอเกะกันล้านลา
ก่อนขึ้นศาลเนี่ยไม่รู้ร้องคืนไหนนะ
แต่เอาเป็นว่าเนี่ยครูเขาก็ปล่อยออกมา
ครูปรีชาไคร่ครวนกับทนายความครับนายวรยุทธ์บุญวงศัย ครูปรีชาก็

เสื้อยืดสีขาวนี่นะฮะ หน้าคล้ายกันใช่ไหม

เอาเป็นว่าทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็ร้องเพลง
ขอบคุณแฟนเพลงของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ที่ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วยอดรักสลักใจนะครับ

ทางฝั่งนี้เขาก็ไม่ได้มีข้อกังวลใจใด
เกี่ยวกับการขึ้นศาลวันพรุ่งนี้นะ
แต่ขณะเดียวกันหลังจากที่เห็นเพลงนี้ครับ

ของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะฮะ

ครูปรีชากับทนายความครับเอาเพลงที่ยอดรักร้องเป็นเพลงสุดท้ายก่อนตายมาร้องก่อนขึ้นศาลเนี่ย มันเป็นลางไม่ค่อยดีนะครู นี่เขาก็บอกอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหว

ว่าสารท่านจะว่าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบ ใช่ค่ะ